มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะแต่มันก็มีความรู้สึกว่า
โลกมันซับซ้อนเหลือเกินในยุคนี้สมัยนี้
คุณนัทพงศ์ค่ะพออ่านข่าวนี้ที่กระบี่ค่ะ
มีมอเตอร์ไซคันนึงเนี่ยค่ะขับมาชนคุณป้า
จนคุณป้าเนี่ยรถล้มแล้วกระเด็นหล่นไปข้างทาง
คนที่ชนเนี่ยค่ะก็ทำตัวเป็นพลเมืองดี ล้มแล้ว
มาช่วยเหลือคุณป้าจากนั้นก็หนีไปค่ะเออ มันก็ค่อนข้างซับซ้อนนะคะ
ครับ เนี่ยค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ภาพจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่าเนี่ยขับรถมาแบบนี้ค่ะ
คู่กรณีก็ขับมาข้างสักพักนึงเหมือนมีการเบียดเบียดมาชนนะคะ
แล้วเขามองอะไรไม่เห็นรถ เออ แล้วเขาก็ขับต่อไป นะคะ
เนี่ยค่ะคุณสาวิตรีนะคะซึ่งเป็นน้องของคนเจ็บ
ก็ได้โพสต์เอาไว้นะคะคนเจ็บก็คือคุณสมสดอายุห้าสิบปี
เป็นพี่สาวรับราชการครูวันนั้นขี่มอเตอร์ไซค์จะไปสอนหนังสือที่โรงเรียนตามปกติค่ะ
มาถึงจุดนี้ค่ะนะคะเส้นคลองท่อมลำทับเนี่ย
เตอร์ไซคันนี้มาจากไหนก็ไม่รู้ค่ะพุ่งชนพี่สาวตรงทางโค้ง
เด็นไปลงข้างทางคือเขาขับผ่านไปแล้วแล้วเขา
วกกลับมา มาช่วยยกรถมอเตอร์ไซค์ให้ ครับ
แล้วพอมีคนแถวนั้นเข้ามาผู้ชายคนนี้ก็ อาศัยจังหวะชุลมุน
ขี่รถออกไปเลย นะคะตอนนี้ค่ะคุณสาวิตรีบอกว่าอืม
ใครรู้จักผู้ชายคนนี้ขอเบาะแสหน่อยเพราะว่าเธอจะไปแจ้งตำรวจค่ะ
นะคะเรื่องนี้ที่นำมาโพสต์เพราะว่าต้องการเบาะแสแล้วอยากให้คนก่อเหตุ
รับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะหรือถ้าใครรู้จักผู้ชายคนนี้นะคะ
ก็ขอแจ้งข้อมูลได้ที่สภ.คลองท่อมนะคะพี่สาวตอนนี้ก็เจ็บหนัก
กระดูกข้อมือและกระดูกหัวไหล่ข้างซ้ายแตกค่ะเนี่ยค่ะ
ผู้บาดเจ็บก็ต้องได้รับการดูแลจากผู้ที่ก่อเหตุนะคะ
หรือว่าผู้ก่อเหตุแบบพอชนไปเสร็จปั๊บสำนึกได้
ยังไงกลับมารับผิดชอบให้ ให้ครบถ้วนกระบวนความก็แล้วกันนะครับค่ะ อา ใช่